ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงเช้าเนี่ยมันมีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น

น้องเด็กผู้ชายนักเรียนของโรงเรียนอายุห้าขวบนะครับ
ก็อยู่ชั้นอนุบาลนะครับ
ได้เดินเข้าไปในจุดที่เป็นสระน้ำ
แล้วก็ขออนุญาตเป็นภาพหยุดนิ่งเอาไว้ด้วยนะ
นะฮะอายุห้าขวบนะฮะแล้วน้องเป็นเด็กพิเศษนะครับ
น้ำตรงนั้นลึกหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร
เด็กห้าขวบอะพี่อุ๋ย คือ
คือมันมิดหัวน้องแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ แล้วน้องก็
คือ ดำผุดดำไห้คือน้องไม่ได้
ลงอยู่น่ะอยู่ตรงนั้นเนี่ยสิบสี่นาที คงจะหาทางขึ้น
ไม่ได้ นะฮะจนกระทั่ง ค่ะ
มีคนมาเจอนะฮะเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ขับรถของโรงเรียนเนี่ยมาเห็นเขาพอดีก็รีบไปเอาตัวน้องเนี่ยขึ้นมาจากสระ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่น้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ สระว่ายน้ำมีกล้องวงจรปิดเห็นเหตุการณ์ต่างนะครับ
วันนี้ นี่ฮะมีพิธีไปเชิญดวงวิญญาณของน้องเรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ
ส่วนศพของน้องทางครอบครัวเองเนี่ยก็ เตรียมสถานที่นะฮะ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่นะครับ
เราไปที่บ้านของน้องเนี่ยได้คุยกับคุณย่าคุณย่าเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
คุณย่ากำลังเก็บเสื้อผ้าของหลานชายนะฮะสิ่งของต่างนะครับ
เพื่อจะไว้ใช้ในพิธีศพนะฮะ
ย่าบอกว่าหลานชายเนี่ยชอบฟังธรรมะนะ
แม้จะเป็นเด็กอายุห้าขวบนะครับ
แล้วเขาก็ฝันโตมาอยากจะเป็นวิศวกรเหมือนพ่อของเขา
นี่เด็กปกติอ่านหนังสือการ์ตูนใช่ไหม
แต่หลานชายน้องพีชเนี่ยอ่านหนังสือธรรมะคุณย่าบอก

เมื่อวานนี้โรงเรียนเนี่ยโทรมาแจ้ง

โรงเรียนโทรมาบอกว่าหลานเสียชีวิตเนี่ยจมน้ำเนี่ยช็อกเลย
ตั้งสติได้ก็รีบโทรไปบอกพ่อกับแม่ของหลานชาย

ว่าลูกเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
วันนี้มาเห็นรูปหน้าศพหลานก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ทำใจไม่ได้เหมือนกัน

จากการตรวจสอบพบว่าน้องพีชเป็นเด็กพิเศษนะฮะ
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
เป็นเวลาที่นักเรียนแล้วก็คุณครูของโรงเรียนเนี่ยกำลังทำกิจกรรมที่หน้าเสาธงตอนเช้า
แล้วน้องก็เดินลอดผ่านช่องที่กำลังซ่อมแซมรั้ว ของโซนสระว่ายน้ำ
ไปตรงสระเดินไปถึงขอบสระแล้วก็ตกลงไปเลย
ซึ่งปกติแล้วตรงนี้จะมีครูคอยดูแลตลอด
แต่ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่ครูต้องไปเข้าเวรหน้าประตูโรงเรียน
แล้วมีกิจกรรมหน้าเสาทง เลยไม่ทันมีใครเห็น
ทางจังหวัดเองก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ผู้บริหารของโรงเรียนด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะต้องทำรั้วให้สูงขึ้นนะครับ
แล้วต้องจัดระบบดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดเพิ่มมากขึ้น
โดยปกติเนี่ย ทางโรงเรียนบอกว่าก็มีการป้องกันอย่างดีอยู่แล้ว
เรื่องของบุคลากรแล้วก็กล้องวงจรปิดแต่ช่วงเกิดเหตุมันเป็นรอยต่อจริง
ทางโรงเรียนเองก็ไปรับผิดชอบเยียวยานะฮะไปร่วมงานศพของทางน้องนะครับไปที่งานศพนะครับ
แล้วก็บอกว่าเปิดโรงเรียนมาหกสิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยมีเหตุร้ายแรงแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
ก็ไม่ขอปฏิเสธความรับผิดชอบยอมรับความผิดพลาด
จะเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตทุกอย่าง
แล้วก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกครับ